สบายดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่เคย
รู้ สืบดูเธอไม่อยู่ แอบดูแวะมอง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับพี่บินบรรลือฤทธิ์
สวัสดีครับ กับสบายดีหรือเปล่านั่นเองค่ะ
สบายดี ครับ สบายดีอยู่ครับ สบายดีบ่ อ้าย
ค่ะ อันนี้พี่บินตัวจริงไหมคะเนี่ยตัวจริงครับ

ก่อนสิไปว่าวเกี่ยวกับหนังล่าสุดของเจ้าของของอาย

เกี่ยวกับชีวิตในวงการบันเทิงค่ะ
กี่ปีแล้วคะพี่บินย้อนไปนั่งทำนั่ง time machine ย้อนไปหน่อย
มสิบหก ปีฮะประมาณ สามสิบหก ปีตั้งแต่ปี ค่ะ
สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ที่เข้ามาในวงการบันเทิง โอ้โ หค่ะ
ตอนนั้นน่ะช่วงนั้นน่ะแฟนคลับจะไม่ค่อยไม่ค่อยได้เราไม่ค่อยได้เห็น
เพราะว่าช่วงนั้นยังไม่ค่อยมีโทรศัพท์พกมือถือ
ยังไม่มีโซเชียลแบบเฮ้ยจะทำงานที่ไหนหรืออะไร
ใครทำอะไรจะไม่ค่อยมีใครรู้จักใช่ไหมครับ
เราจะมีบรรยากาศก็คือว่าเราไปถ่ายทำหนังกัน

คือหมาย ถึงว่า อ๋อมาด คนจะต้องแห่มาทั้งหมู่บ้าน มาดูการถ่ายู ทำมาด
จุดเปลี่ยนที่ทำให้พี่อยากมาแบบโอ้โหทุ่มเทให้กับงานจิตอาสาอยู่ตรงไหนคะพี่
ผมเป็นคนที่อยู่กับ โรงเจบ้านจะติดกับโรงเจมาตลอด
แล้วโรงเจเนี่ยจะเป็นอะไรที่ให้ทาน

ศพได้ไหมอ้าวทำไมอะเขาบอกว่า
บทบาทช่วยเหลือสังคมนี่ก็ว่าโดดเด่นแล้ว
แต่บทบาทการมาเป็นคนเบื้องหลัง มาเป็นผู้กำกับอย่างล่าสุดมีโปรเจกต์ภาพยนตร์ภาษาอีสานบ้านเฮา ครับ

รักบี้เนี่ย ของบ้านบากเนี่ย เมื่อปีห้าเก้า อืม

มันดังมากในโซเชียล
มันกระหึ่มมากทุกช่อง
เป็นทีมที่มาจากอีสาน ค่ะ

ทีมระดับยักษ์ใหญ่ของประเทศไทย โอ้

เฮ้ย มึงทำได้ยังไง
เอานักกีฬาจริงของบ้านบาก

แล้วดูแล้วพวกเขาไม่เคยเล่นหนังมาก่อน

แม้แต่ให้เขามาแนะนำตัวจะแนะนำกันไม่ได้

ถ้าเฮาล้มยักษ์อีกจักโตนี่เป็นหยังมันสิเฮ็ดบ่ได้ ทีมแข่งขันระดับต่อไป เป็นการพ้อกันระหว่างกาฬ

ตอนนี้ในวงการล่ะคะพี่บินแบบทำอะไรบ้างเอ่ย

ดูบทว่าดีไม่ดีประมาณนั้นค่ะ
เราไม่ได้เล่นละครเพื่อเอาเงินเอาทอง อืม
แต่เราเล่นเพื่อมีคุณค่ากับตัว เอง ค่ะ

โปรเจกต์อีกเรื่องหนึ่งผมที่กำลังคิดไว้อยู่ค่ะ

คติประจำใจของผมเนี่ยก็คือ
มันจะไม่มีเจาะจงว่าต้องใช้ปตินึงกตินึงกติอะไรประมาณนั้นครับ
ผมว่าสิ่งหนึ่งที่เราทำก็คือ

สบายดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่
เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่ แอบดูแวะมอง